ทีนี้จะพาไปทดสอบสายตากันหน่อย
ที่นี่ค่ะบริเวณต้นโพออาถรรพ์ที่จังหวัดอ่างทอง
เอ๊ะมีอะไรดีถึงขั้นต้องทดสอบสายตา
ทดสอบสายตานี่คือจะไปวัดสายตาเหรอครับ
ไม่ต้องไปวัดสายตาประกอบแว่นค่ะคุณ
แต่จะพาไปทดสอบสายตาตรงนี้เนี่ยสารเจ้าแม่เกล็ดแก้วเนี่ยค่ะ
อยู่โคนต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโย
จังหวัดอ่างทองจำได้ไหมที่เนี่ยตลอดข่าวพาไปบ่อยมาก
ยังจำไม่เคยลืมเลือน มันคือต้นโพที่อยู่กลางถนน

ใช่แทบจะนอนอยู่ตรงหน้าศาลแล้วค่ะคุณ
ก็คือตรงตรงนี้นะคะมีนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ย
แวะมาขอโชคจากเจ้าแม่เกล็ดแก้วกันเยอะมาก
พร้อมทั้งของเส้นไหว้ของแก้บนอะไรก็เยอะแยะ
อย่างคุณลุงคนนี้นี่เห็นไหมกำลัง ล้วงไข่เลย อ่า
ล้วงไข่ในหายนะได้มาทั้งหมดสามปองด้วยกัน
ดูกันเอาเองแล้วกันว่าคุณลุงล้วงออกมาแล้วได้เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มอะดูคุณลุงก่อนอุ๊ยมันไม่ใช่ปองอะ
มันเหมือนเล็กเหมือนไอ้ไข่ไข่หมุนตอนเด็กอะ เออใช่ใช่ใช่
ไข่หมุนเขาเรียกอะไรอะ ไข่หมุน
ซึ่งมัน มันจะมีบางอย่างอยู่ข้างใน ที่มันเป็นสลากข้างในอะ
แต่เนี่ยเขาเอามาทำแล้วเขียนตัวเลขเอาไว้
นี่คุณลุงหนูน้อยคนนี้หนุ่มน้อยคนนี้อาสา

ล้วงหายไปป๊าบนี่ ไหนไหนเอามาให้แม่ดูเอามาให้แม่ดู อ่า
แม่ขอดูหน่อยเขาก็ว่ากันว่าให้ลูกให้หลานหยิบให้จะได้โชคดี

นี่ เสื้อใหญ่ไปนิดนึงนะลูกนะ เผื่อโตนะ อาร์เซนอล
แม่บอกว่าไหนก็ซื้อแล้วซื้อผัวโตเลยลูก
ดูซิว่าได้อะไรยังไงใครตาดีก็ว่ากันไป
แต่ก็มันก็เป็นความเชื่อแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของดวง
ใครดวงมันน่ายิ้มยิ้มยิ้ม น่าเอ็นดูจังเลย น้องยิ้ม
คือเวลาเราเห็นเด็กทำอะไรแบบนี้ดูน่ารักดีนะ
เพราะว่าเขาทำไปด้วยความที่เขาแบบไร้เดียงสาจริง

เอาเป็นเราเราก็ตื่นเต้นนะแม่หนู ขอจับแม่หนูขอล้วงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เด็ก
ล้วงมาแล้วสนุกแต่ผู้ใหญ่ดูจริงจังเลยนะ
เรานี่แหละตั้งใจจริงจังกับการที่เด็กล้วงมาก
เป็นเรื่องที่ต้องดูและต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ